เฮ้ย เอาก็ขวางอยู่อะขวางอยู่ก็เดินเดิน
ดุมดุมดุมมา ดันเลย ดัน อย่างนี้เลยเหรอ โอ้
มอเตอร์ไซค์คนอื่นล้มเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหนี่แหละ โอ้
พฤติกรรมของสามีภรรยาคู่นี้ที่ชาวบ้านบ้านอื่น
เขาบอกเหลือจะทนแล้วทนไม่ไหวแล้ว แล้วคือเขาไป
มอเตอร์ไซคันนี้จริงตอนที่ดูตอนแรกมอเตอร์ไซคันนี้
เขาก็สามารถออกได้เลยไหม ใช่แล้วทำไม เขาออกได้เลย
อ๋อคือเพื่อนบ้านไอ้คันฟ้าฟ้าเนี่ยของเพื่อนบ้านมาจอดใกล้
บ้านเขาอย่างนี้หรอ โอ้ โหใช่ นี่ครับประมาณว่าเอ้ยก็ล้ำหน้าบ้านฉันน่ะอ๋อ
งั้นล้มเลยแล้วกันแต่สุดท้ายตัวเองกับภรรยาก็ไปขึ้น
มอเตอร์ไซค์ตรงนั้นซึ่งจริงก็ถอยออกเองได้ มีคลิปเดียวเหรอ?
มีอีกคุณผู้ชมฮะ มีอีกเหรออีกอันหนึ่งเป็น
อะไร ทั้งคู่เคยสร้างวีรกรรมนี่ช่วงต้นกันยา ไปล้มราว
ตากผ้าครับ แล้วก็ไปล้มมอเตอร์ไซค์อีกด้วย แล้วก็ไป ค่ะ
ลากกรงสัตว์เลี้ยงหน้าบ้านตัวเองเนี่ย ขยับมาหน้าบ้าน
นี่นี่ล้มมอเตอร์ไซค์ก่อน โอ้โหแล้วดูสิ่งที่เขาทำเนี่ย
แล้วค่อยลากกรงสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยขยับมาหน้าบ้าน
ของเจ้าของกล้อง แสดงว่าไอ้บ้านเจ้าของกล้องเนี้ยแหละ
เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นราวตักผ้าหรือมอเตอร์ไซค
กรงสัตเลี้ยงมันล้ำไปในเขตบ้านเขานิดเดียว
เออใช่ แล้วดีไม่ดีคือนอกจาก เขาก็เลยมาจัดการเนี่ย
ล้ำไปบ้านเขาแล้ว ตัวคนที่ทำเนี่ยอาจจะมองว่าก็
มันกีดขวางการจราจรในหมู่บ้านในบริเวณนั้นไง
เอาแล้วดอมว่าล้มลาวอย่างนี้ไม่กีดขวางกว่าเดิมเหรอ?
นั่นน่ะสิฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับแล้วเพื่อนบ้าน
เนี่ยที่เป็นผู้เสียหายนะเขาก็ทนไม่ไหวเอาภาพจาก
กล้องวงจรปิดเนี่ยที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่เนี่ยเอาไปลง
ติ๊กต็อก ครับเรียกร้องความเป็นธรรมจนเมื่อวานนี้ เจ้าค่ะ
ของบ้านที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเปิดใจกับไทยรัฐว่า
ผมมาอยู่นี่นี่ผู้หญิงนะเธออยู่มาสิบปีแล้วส่วน
เพื่อนบ้านเนี่ยอยู่เมื่อห้าปีก่อน ส่วนปัญหามันเริ่ม
เกิดช่วงสองปีที่ผ่านมานี่เองเพราะเพื่อนบ้านเป็น
คนรักสัตว์ชอบเลี้ยงสัตว์ก็เลยมีกรงสัตว์ในหลาย
กรงพี่น้ำแข็งอ่าแต่จู่จู่เนี่ยเอากรงมาตั้งคล้าย
กับเหมือนกำหนดเขตแดนของบ้านเขาอะ แล้วเมื่อมี
เดียวนะ แค่นิดเดียวนะโดนล้มเลยฮะโดนล้ม

แรกๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือจะมีแบบว่าบางครั้งเนี่ย
เขาจะโยนผ้าผ้าหมาผ้าขี้ริ้วค่ะ ที่ไว้เช็ดฉี่หมาขี้หมาเนี้ย ครับ
เอ่อโยนมาทิ้งไว้หน้าตะกร้าบ้าง หรือ บางทีแบบว่าเอ่ อืม
สอดไว้ตรงกำแพงบ้านนะคะที่ตรงร้าวอะค่ะ แล้วแบบมันก็จะมีการ ครับครับ
โต้เถียงกันนิดหน่อยว่าเออทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีเริ่มแบบว่าอาจักรยานล้ม ซึ่ง บางทีแบบไม่มีใครไปแตะ อืม
แต่ว่าลมมันพัดมันเป็นจักรยานเก่าๆอะค่ะมี
อะไรขยับนิดนึงเนี่ยเขาก็จะมาโวยวายแล้วทุกครั้งที่
งขยิบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดเหตุว่าเขาจะมาทำอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุดนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยครับ
ที่อำเภอลำลูกกาปฐุมธานีไปเจอกับผู้ชายและผู้หญิงในคลิป เนี่ย
คู่สามีภรรยาคู่นี้คุณผู้ชมฮะหลังทราบว่าทั้งคู่เนี่ย
เปิดธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในอาคารพาณิชย์ติดถนนแห่งหนึ่ง
แล้วพบว่าร้านเนี่ยร้านของทั้งคู่เนี่ยปิดนะนี่
เปิดอีกทีเท่าไหร่อะสี่พฤศจิกายนใช่ไหมพี่น้ำแข็ง อ๋อ
ก็วันนี้สิเออเปิดอีกครั้งวันนี้ครับ
ชาวบ้านที่เปิดร้านในอาคารพาณิชย์ติดติดกันติดกับร้านสัตว์เลี้ยงเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าคู่นั้นน่ะไม่ได้มีปัญหาแค่กับเพื่อนบ้านที่บ้านพักนะ
อ่า กับร้านค้าในอาคารพาณิชย์ติดติดกันเนี่ย
ก็มีปัญหาเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องจอดรถลุกล้ำเขตหน้าร้านครับ
ค่ะ มีการขึ้นป้ายขู่ด้วยหากจอดหน้าร้านต้องจ่ายห้าร้อยบาท
ไม่จ่ายเป็นยังไงนี่ฮะป้ายนี้ถ้าไม่จ่ายโดนล็อกล้อ อืม
ก็แจ้งว่ามีเพียงคดีบ้านที่โดนผลักมอเตอร์ไซค์

ส่วนคดีล็อกล้อรถชาวบ้านเนี่ยยังไม่มีใครมาแจ้งความครับ
แล้วตำรวจก็แจ้งไปถึงผู้เสียหายที่ถูกทั้งสองคน

กระทำไม่เหมาะสมเนี่ยก็ถ้ามีหลักฐานนะ

แต่ก็ในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชน
ก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับ ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้ ใช่
ว่าเขาทำไปด้วยมูลเหตุอะไร

ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายก่อน
ใช่ครับ เออเดี๋ยวรอติดต่อได้
หรือว่าอยากชี้แจงติดต่อผ่านทางไทยรัฐทีวีมาได้เลยนะคะ ครับ